นักล่าสมบัติแห่งแม่น้ำเพชรบุรีครับ

แต่หม้อใบนี้สมัยอยุธยา ทำไว้เพื่ออะไร

อุ้ย เป็นดาบเหล็กน้ำ พี อ่า

ครับเหมือนกับดาบดื่มเลือดอะไรประมาณนั้น

เพราะว่าถ้าเกิดเทียบปุ๊บจะมีอาถรรพ์คุณพระดำไม่ได้
แตกหักเนี่ยก็ประกบต่อจะไปกลัวอะไรมานี่